เอาล่ะไปดูผลการเลือกตั้งคุณผู้ชมครับเขาเขากำลังจะประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะ
เขานับเสร็จสิ้นแล้ว เสร็จสิ้นแล้วเขาบอกว่ามีอันเดียวที่ที่ไม่ได้นับเพราะไม่ได้เลือก ค่ะ
เพราะว่าเป็นหน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตหนึ่งนครปฐมเจอวัตภัยไปไง
เจอวัตภัยไป กรกตนะครับเขาออกหนังสือประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้ง
สส สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ร้อย เขตเสร็จสิ้นแล้วครับระบุว่าตามที่กกต.ร่วมกับสถาบันส่งเสริมการวิเคราะห์และบริหารข้อมูลขนาดใหญ่ภาครัฐนะครับ
กรกตขอแจ้งให้ทราบว่าการรายงานผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการได้ดำเนินการครบตามที่กำหนด
แล้วการนับคะแนนจำนวน สี่ร้อย เขตยกเว้นเขตเลือกตั้งที่หนึ่งหน่วยเลือกตั้งที่สิบจังหวัดนครปฐมที่งดลงคะแนนเนื่องจากประสบวาตภัยได้เสร็จสิ้นแล้ว
จึงเตรียมปรับปรุงหน้าจอแสดงผลเพื่อนำเสนอผลคะแนนอย่างเป็นทางการต่อไป
อ้าวพอร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วตัวเลขเคลื่อนไหมครับตัวเลขเคลื่อนไหมกกตตัวเลขไม่เคลื่อนครับตัวเลขไม่เคลื่อนยังอยู่